เป็นสมุนไพรไทยล้วนของหมอแสง

แล้วก็ผู้ป่วยใหม่ไปเดินทางรอรับยา
จากหมอแสงกันแน่นขนาดเลยนะคะ

รอแถวกันกว่า ห้าพัน คนแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ก็คือกลุ่มผู้ป่วยใหม่ที่มารับยาเอง
แล้วก็มีกลุ่มที่สี่ที่เป็นญาติผู้ป่วยใหม่

ตั้งแถวจากบ้านหมอแสงเป็นแถวเรียงสี่

ซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าสองกลุ่มแรก
ที่เขาแจกยาไปแล้วตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกานะคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง

โดยมีการแจกจ่ายยาจนถึงเวลา

ที่มีผู้ป่วยทั้งเก่าและใหม่เข้ามารับยาเป็นจำนวนมาก
ก็ทำให้ยาสมุนไพรที่เตรียมแจกให้ผู้ป่วยคนละ

เพื่อจะได้สามารถแจกจ่ายได้ครบทุกคน
และจากการที่มีผู้ป่วยที่
มารับมากขึ้นทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะเดือนนี้มีผู้ป่วยมาขอรับสมุนไพรเพิ่มขึ้นเท่าตัว

ก็บอกว่าไปเก็บข้อมูลมาแล้วตั้งแต่วันที่
จนถึงหนึ่งธันวาคม แล้วก็ไปร่วมสังเกตการเก็บตัวอย่างยากับนายแสงชัยแหเลิศตระกูล
ให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสถาบันมะเร็งแห่งชาติด้วย
จะได้เก็บตัวอย่างยาสมุนไพรสำหรับแจกให้ผู้ป่วยในวันนี้
และนำไปส่งให้สถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ให้ที่ละหนึ่งร้อยเมตรเพื่อจะได้ไปตรวจวิเคราะห์กันต่อไปค่ะ